ทั้งสองท่านถ้าเจอข้อความแชทของพี่ไปยืมเงินเนี่ย

เพราะว่าเฟสพี่อาจจะถูกแฮ็กได้

เจ้าหน้าที่ซ้อนแผนครับจับแฮคเกอร์หนุ่มนะฮะ
ปลอมเฟสของแม่ค้าออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
แล้วไปเที่ยวคือไปศึกษาคำพูดที่แบบว่าดูแล้ว

นู่นน่ะได้เงินไปเกือบสามหมื่นนะครับ

คือนายนัฐกรหรือว่าตีนิ่มเรือง
อายุยี่สิบสี่ปีเนี่ยเขาถูกเจ้าหน้าที่
ควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพเมืองชายนาฏ

ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านบางนา

เงินที่หลอกเข้ามาทางเฟซบุ๊กนี่แหละ

ในตีเนี่ยนะแฮ็กเฟซบุ๊คของ
นางสาวยุวธิดาสุภวารี

เอารหัสผ่านส่งไป

ผู้หญิงท่านเนี้ยนะครับจนมีคน
หลงเชื่อโอนเงินไปแล้วรวมนะครับ

กระทั่งเจ้า หน้าที่เนี่ย วางแผนจับกุม ได้ใน ที่สุด เด็ดขาด เลยอะไรเงี้ยตอน นี้เฟซ ทูโดนแฮ็ก

ใช้คำยังไงเรียกยังไงอะไรยังไง

จนชินจนแบบว่าเหมือนคนนี้แม่งส่งมาจริง

บอกว่าตัวเองเนี่ยเรียนจบการศึกษา

แม้หัวดีนะ

ศึกษาวิธีแฮ็กข้อมูลมาจาก ยูทูบ ครับ

คนไหนนะฮะดังขายของออนไลน์

ลวงข้อมูลไปพอผู้เสียหายกรอก

เจ้าหน้าที่สืบประวัติพบว่าก่อเหตุ

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็เคย

ของโอ้โหของหมอ

แล้วก็เอาไปทำธุรกรรมออนไลน์
เสียหายไปกว่าแปดแสนบาทครับ

แต่เอาไปใช้ในทางที่ดีดีกว่า